ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

โจทย์เพลงที่หกกับเงินรางวัล แปดหมื่น บาท
ถึงแม้ว่าคุณเต้จะเกิดความเครียดแค่ไหนก็ตาม
แต่ก็ยังร้องออกมาได้ดีไม่มีสะดุด
มามาเสียแล้วมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมา
เร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งราม
หัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกา
มาได้มาเสียมาเป็นไมเดียของพี่ก็มา
คุณเต้ ร้อง

คุณเต้

ร้องไห้ให้แล้ว
ร้องได้ให้แล้ว

ร้องได้ให้ล้าน
คุณเต้ร้องผิดนะฮะ
เนื่องจากเนื้อเพลงท่อนที่คุณเต้ของเราร้องผิด
เป็นท่อนที่คุณเต้เกิดความลังเลตั้งแต่แรก

รีบต่อสายโทรศัพท์ไปหาเจ้าของต้นฉบับเพลง มาลัยน้ำใจ

ของดั้งเดิมเป็นคนขี้อาย
แต่ถ้าหากว่า ของใหม่เนี่ยเป็นคนชื่อชาย ลืมหนุ่มหน้ามนอยาก
เสียดายนะครับเสียดายความสามารถความรู้

วันนี้นะครับคุณเต้นะครับมาถึงเพลงที่หก

เป็นการพลาดที่เราไม่อยากให้พลาดจริงนะฮะ

แต่ก็เลือกที่จะร้องอันที่ผิดพอดี
เพราะฉะนั้นคุณเต้รับเงินสะสม

รับครึ่งหนึ่งนะครับคุณเต้กลับบ้าน
พร้อมกับเงินสามหมื่นบาทครับ
คุณเต้มีอะไรฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ

แล้วก็แฟนรายการวิทยุของคุณเต้ด้วย
ท่านอาจจะชมคุณเต้อยู่ตอนนี้มาเชียร์
ก็ใครที่อยากจะมาแข่งขันตรงนี้

อยากจะได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาทตรงนี้
ให้มาร่วมสนุกกันได้สำหรับเกมดีๆแบบนี้นะฮะ

แล้วก็รวมทั้งฝากสำหรับผลงานได้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้าโมงถึงเที่ยง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
เพลงนี้นะฮะ
เป็นเพลงของคุณชายเมืองสิงห์นะครับศิลปิน
รุ่นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับมาลัยน้ำใจนะครับ
เพลงนี้อาชายเป็นคนแต่งเองด้วยเป็นคนแต่งเองเลยนะครับ
เขาบอกว่าแต่งเพื่อมอบให้กับแฟนเพลงของอาชายนะครับ
แล้วก็เป็นเพลงเรียกว่าเป็นเพลงสัญลักษณ์ประจำตัวของคุณชายเมืองสิงห์ไปเลย
แล้วรายการของเราค่ะคุณป่าคะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเราเคารพแล้วก็เทิดทูลนะคะ
อาจารย์นักแต่งเพลงครูเพลงแล้วก็นักร้องทุกท่าน
เราถึงทำแบบนี้เพื่อให้คนที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ร้องอย่างถูกต้อง
แล้วตอนนี้ค่ะลงไปแล้วกลับไปแล้วคุณเต้แหมเสียดายจัง
แต่ว่าความสนุกสนานยังอยู่เพราะว่าเรายังมีผู้แข่งขันที่นั่งรอที่จะลุ้นขึ้นมาร่วมสนุกกับเราบนนี้ค่ะ
ท่านนี้ถึงเวลาของท่านแล้วที่ท่านจะ ได้ขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านเพื่อที่จะคว้าเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจากรายการของเรา
ค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาก่อนมาหลังผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ
มีลีกีต้าด้วย กดแล้วใครอะ ผู้ใหญ่

จริงนะครับน้องตุ๋นขึ้นมาบนนี้เลยนะครับรักเธอไม่มีวันหยุด

ตุ๋น

ร้องได้ให้ล้าน

หนูชื่อเด็กหญิงนนทชา
นามสกุลธัญธนานนท์

โรงเรียนเทศบาลวัดหมื่นเงินกอง

หนูอยู่กับแม่พี่และก็หนู

เมื่อก่อนหนูอยากมีความฝันเป็นนางงามค่ะ

แถมยังมีมงกุฎสายสะพาย

เมื่อก่อนนะคะ หนูก็เดินสายประกวดค่ะ

หนูก็เริ่มชอบเพลงลูกทุ่ง

แล้วแม่ก็บอกว่าให้ไปฝึกใน YouTube

แล้วหนูก็ไปเดินสายประกวด
หนูได้รางวัลมาเยอะเลยค่ะ
หนูอยากมาประกวดรายการร้องได้ให้ล้าน
เพราะหนูอยากมีประสบการณ์
แล้วก็ถ้าเกิดหนูได้ล้านหนึ่งนะคะ
หนูจะเอาไปเรียนร้องเพลง
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาค่ะ

เดินสายนี่รู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงคำว่าเดินสาย

แสดงว่าเราออกแบบว่าประมาณสิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ออกสายออกแล้วไม่ทันโรงเรียนเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้
คือไม่ใช่ว่าเดินสายแค่ร้องเพลงใช่ไหม

เด็กกิจกรรมร้องเพลงได้กี่ภาษา

ขอฟังเลยไหมคะว่าคงหนึ่งเลยที่ชอบเพลงจริงมาก
แต่ความจริงอะรู้จากหน้าลื้อลื้อก็น่าจะร้องไล่อยู่
เพราะว่าตาลื้อเหมือนเอามีดกรีกแล้วลืมครึ่งมาไล่เลย
ตาตีมาก ใช่ เหมือนเอาสีมาแต้ม
เพลงจีนขอฟังเพลงจีนหน่อย

เทียนมีมี มี

มี 好像花儿开在春风里，开在春风里。 แหม

เคยมาแข่งก่อนน้องตุ๋นตอนนี้น้องตุ๋นนี่เจ็ดขวบ

หนูเริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ

ถูกจับจองโดยคุณต้มจืด

ตอนนี้มาเป็นผู้ที่มาเสริมทัพนะครับ

มีสิทธิ์ตอนนี้เท่าเทียมกับทั้งห้าท่านนะครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยคุณป่า
อยากฟังส้มเสียงของสาวน้อยตัวเล็กนะคะจากเชียงใหม่คนนี้แล้วว่า
ยงจะดีรีลาจะเลิศแค่ไหนค่ะ นั่นน่ะสิฮะน้องตุลนะครับตอนนี้ขึ้นมา
ยืนบนนี้นะครับทุกอย่างเหมือนผู้ใหญ่หมดนะครับไม่มีการว่าเป็นเด็กแล้วจะให้ง่ายกว่าหรือยากกว่าเรากติกาเดียวกัน
หมดคือห้ามร้องผิด

เพี้ยนได้บ้างนิดหน่อย

เพลงนี้ ทุกคำเลยค่ะถูกต้องทุกคำ
แล้วอีกอย่างก็ต้องบอกน้องตุ๋นให้รู้ไว้ว่า
เรามีตัวช่วยนะฮะมาช่วยเลย

สามารถที่จะเลือกได้๓แผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้

มากถ้ามั่นใจไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้ในเพลงอื่น
มาดูกันครับว่าเด็กเจ็ดขวบนะครับ
จะมีความสามารถผ่านร้องได้ให้ล้าน
ในเพลงที่หนึ่งนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท

เพลงมาครับ
สู้ๆนะคะตัวเล็ก สวัสดีเจ้า ช่วยเป็นกำลัง
ครูภาษา
ไทยขยายเขียนเรียงความตอนอยู่มสาม
และหนูยังจำขึ้นใจแค่ในหัวข้อต้อง

ของรัฐ อีกฝันที่วาดก็อยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด่น
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
บอกลาบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา
ลีลาท่าทาง performance ผู้ใหญ่เลยครับไม่ใช่เด็กเลยนะโอ้โหหน้าตา

เปล่า เพราะว่าเห็นที่ตอนร้องอยู่เต้นหนักมาก
อันนี้ท่าอะไรเหรอ?

เป็นมานานแล้วอะสอนได้ป่ะ

ปะแป้งแล้วทำอะไรอีกคะพอปะแป้งเสร็จแล้วไปไหน

มาลองทำให้ดูหน่อย

นะ

ร้องผิดครับ

มูลค่า ห้าพันบาท
น้องตุ้น ร้อง
ได้

น้องตุลมาด้วยลีลาการออดอ้อนเสียงน้อยเสียงหวาน
งานนี้ถ้าเป็นการประกวดร้องเพลงเอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม
แต่นี่คือการประกวดเนื้อเพลงที่ถูกต้อง
แล้วแบบนี้น้องตุลจะร้องได้หรือไม่